คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
คนก็ยังให้ความสนใจเรื่องของการฝากขังลุงพลนะคะ
ดูบรรยากาศที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกันหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้านี้
ลุงพลเดินทางมาถึงที่ศาลจังหวัดมุกดาหารแล้ว
รวมทั้งทนายตั้มสิทธาแล้วก็ป้าแตนด้วยนะคะ
เพราะว่าทนายตั้มแล้วก็ป้าแตนเนี่ยเตรียมที่จะมาขอประกันตัว

แล้วตอนนี้ค่ะบรรยากาศล่าสุดเป็นยังไงนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมติดตามกับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณคารินกมุตโยธินรายงานมาจากศาลจังหวัดมุกดาหาร

ควบคุมตัวนายชัยพลวิพาหรือลุงพลเข้าสู่ศาลจังหวัดมุกดาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งครอบครัวและทนายความส่วนตัวได้เตรียมหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินกว่าสองแปลง
พร้อมเงินสดอีกจำนวนหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเตรียมประกันนายชัยพลออกมานะครับ
ซึ่งเมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมาป้าแตนนะครับภรรยาของนายชะพล
เพิ่งเดินทางมาถึงศาลจังหวัดมุกดาหารครับ
หลังจากตำรวจสถานีตำรวจภูทรกกตูมควบคุมตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล
ออกจากสถานีตำรวจภูทรกกตูมนะครับช่วงเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก่อนกำหนดการเดิมโดยระหว่างที่ควบคุมตัวลุงพลมาขึ้นรถ
เอฟซีของนายชัยพลต่างตะโกนบอกให้ลุงพลสู้
โดยลุงพลตอบรับด้วยการชูสองนิ้วและพยักหน้ารับ
และปฏิเสธตอบสื่อมวลชนว่ายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาหรือไม่
ขณะที่เส้นทางที่ตำรวจคุมตัวไปที่ศาลใช้เส้นทางลงเขา
ผ่านเขาวังไม่ผ่านหน้าบ้านนายชัยพลเหมือนวันที่ถูกคุมตัว
มาจากตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเศษ
โดยมีกำลังตำรวจจากภูทรจังหวัดมุกดาหารและกำลังชุด
โคเวอร์คอยนั่งประกบนายชัยพลตลอดเส้นทางกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ตลอดเส้นทางมีสื่อมวลชนขับรถตามตำรวจที่นำโดยรถสายตรวจ
ของสถานีตำรวจภูทรกกตูมรถฮัมวี่ที่มีนายชัยพลนั่งอยู่
พร้อมกำลังตำรวจชุดโคเวอร์อีกกว่าเจ็ดนายพร้อมด้วยรถ
ขณะที่เมื่อมาถึงหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารมีจุดสกัดและตั้งด่าน
และไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปภายในพื้นที่ศาลซึ่งบริเวณด้านนอก
เพราะว่ามีบรรดาสื่อมวลชนและยูทูบเบอร์
จำนวนมากมาเกาะติดรายงานสถานการณ์ที่บริเวณนอกรั้วของศาล
รวมถึงประชาชนที่มาให้กำลังใจนายชัยพลด้วยครับ และเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานางสมพรหลับโพหรือป้าแตนพร้อมน้าต่ายเดินทางมาถึงและเข้าไปภายในศาลจังหวัดมุกดาหารทันที
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชน ขณะที่นางสาวิตรีและนายอนามัยวงศรีชาพ่อและแม่น้องชมพู่พร้อมด้วยพยานสำคัญในคดีนี้รวมเจ็ดคน
ช่วงเช้าเดินทางไปที่โกรธของน้องชมพู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกเพื่อนำพวงมาลัยไปไหว้และจุดทูปขอกำลังใจจากน้องชมพู่
และอธิษฐานขอให้วันนี้การคัดค้านการประกันตัวลุงพลเป็นไปได้ด้วยดี และทันทีที่ถึงศาลจังหวัดมุกดาหารได้เปิดเผยว่าตัวเองและพยานปากสำคัญได้เขียนคำร้องขอคัดค้านการประกันตัวไว้ที่ทนายความตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
มีความมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าการคัดค้านการประกันตัวจะสำเร็จ เพราะหากผู้ต้องหาในคดีได้รับการประกันตัวเชื่อว่าจะไม่มั่นใจในความปลอดภัยยอมรับว่ากังวลแต่เชื่อมั่นในตำรวจ

เป็นผู้ตัดสินเองครับไปฟังเสียงช่วงนี้กันครับ ขอให้ศาลเมตตาพวกเราค่ะ เมื่อเช้าเห็นว่ามีการเดินทางไปที่โกศของน้องแล้วก็เอาพวงมาลัยไปวางให้น้องด้วยแม่ พูดอะไรกับน้องบ้างครับ ค่ะ ขอกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะขอให้แม่ทำทุกอย่างให้สำเร็จค่ะ แม่แม่แม่จะขอศาลเมตตายังไงบ้างครับอย่างในมุม ขอความเมตตาค่ะเพราะว่าเรา กลัวความไม่ปลอดภัยค่ะ

เพราะพฤติกรรมเขาดูเหมือนว่าจะค่อนข้างจะเกี้ยวกาดรุนแรงค่ะ

หรือทนายตั้มทนายความส่วนตัวของนายชัยพล
กล่าวว่าหลังจากนี้จะทำเรื่องขอยื่นประกันตัวลุงพลทันที
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่มีพฤติการข่มขู่
แต่หากศาลจะหยิบยกเรื่องที่แม่น้องชมพู่ทำเรื่องคัดค้าน
ขอไม่ให้ประกันตัวก็พร้อมที่จะเบิกพยานขึ้นไต่สวน
คือป้าแตนและยูทูบเบอร์อย่างน้อยสามปาก
ในประเด็นที่ชี้ให้สารเห็นว่าลุงพลไม่เคยมีพฤติการแบบนั้น
ทั้งนี้ตนไม่อยากพูดว่ามั่นใจหรือไม่อยากให้รอฟังความชัดเจนพร้อมกันครับ

เราไม่ได้มีพฤติการหลบหนีเราให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เรามีที่อยู่แน่นอนมั่นคงก็คือ พี่พี่ยูทูบเบอร์ก็มีการถ่ายลุงพลอยู่ทุกวันนะครับไม่ไม่ได้ไปไหนนะครับแล้ววันนี้เราก็เตรียมหลักทรัพย์มาด้วยนะครับแล้วถ้าศาลมีดุลพินิจให้ใส่ กำไร
ข้อเท้าเนี่ยลุงพลก็ยินดีนะครับเพียงแต่ว่าเราขออิสรภาพเพื่อจะไปต่อสู้คดีข้างนอกนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐานมาผมคิดว่าน่าจะพร้อมเสร็จแล้วแหละเป็นปีแล้วนะครับมันไม่มีอะไรที่ทำให้เราไปยุ่งเหยิงหรือไปเกี่ยวข้องอะไรได้อยู่แล้ว ทนายความ
ส่วนตัวของนายชัยพลนะครับยังกล่าวทิ้งท้ายว่าขอให้ศาลเมตตาซึ่งลุงพลก็ยินดีที่จะสวมกำไล อี เอ็ม หากได้รับอิสรภาพและได้ถูกปล่อยตัวในวันนี้ครับ
ซึ่งหลักทรัพย์ที่บอกไว้ก็คือเตรียมโฉนดที่ดินไว้สองแปลงและก็เงินสดจำนวนประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ศาลจังหวัดมุกดาหารครับ

ก็ทนายตั้มก็เปิดเผยออกมาอีกนะครับ
บอกว่าการจะทำคำร้องต่อสารก็พร้อมที่จะเบิกตัวพยานขึ้นไต่สวนด้วย

บอกว่าป้าแตนเนี่ยจะเป็นพยานคนหนึ่งที่จะไปบอกศาลได้ว่าลุงพลไม่ได้มีพฤติการในการหลบหนีนะครับ
ส่วนกรณีที่แม่ของน้องชมพู่ถูกถามว่าเมื่อคืนนี้ลุงพลร้องเพลงฮัมเพลงอยู่ในสภกกตูม
แล้วก็เสียงดังลั่นสองพอเลย
แม่สาวิตรีคิดว่ายังไงแม่สาวิตรีก็บอกก็ดูเอาเถอะว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะครับ
ดังนั้นเราย้อนไปดูเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ซะหน่อย
เพราะว่าหน้าโรงพักษพกกตูมก็จะมียูทูปเบอร์ส่วนหนึ่งมีแฟนคลับลุงพลส่วนหนึ่ง
เหมือนตะโกนพูดคุยสื่อสารกับลุงพลที่อยู่ในห้องขัง
และลุงพลก็ร้องเพลงเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเขาร้องกันซะหน่อยนะครับ

ฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพลเสียงดังออกมาไปฟังเพลงที่ลุงพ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

นะคุณนะอีกคลิปหนึ่งที่ทีมข่าวของเราก็ถ่ายได้เหมือนกันที่ยูทูบเบอร์เนี่ยตะโกนขึ้นไปบอกว่าพวกเราอยู่ข้างหน้าแล้วพวกเราอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วก็จากนั้นลุงพลก็ส่งเสียงร้องเพลงดังๆขึ้นมาก็คือเพลงความจริงในใจนะครับเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงโปรดของลุงพล แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อหาเนี่ยมันคงโดค่ะนชีวิตลุงพลตอนที่อยู่ ในห้องขังแหละ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ อืมค่ะ
ว่าเพลงนี้ เนื้อเพลงเป็นยังไงเราให้คุณผู้ชมได้ฟังกันสักนิดหนึ่ง ว่าก่อนหน้านี้ที่ลุงพลเนี่ยเคยทำซิงเกิลแล้วก็ร้องเพลงความจริงในใจไว้เนี่ยเนื้อเพลงมันเป็นยังไงแล้วเสียงลุงพลเป็นยังไงฮะ เอาไปฟังเพลงหน่อย ค่ะ ถูก กล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยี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

ข้างล่างเนี่ยในบางครั้งเนี่ยพยายามที่จะขึ้นไปถึงห้องขังของลุงพล ใช่แต่ว่าคือข้างหน้าตรงโรงพักทางเข้าชั้นสองเขาก็เขียนป้ายไว้นะห้ามบุคคลภายนอกเข้าแต่เราไม่ค่อยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้นะคุณสืบสกุลการตะโกนคุยกันกับคนที่อยู่ในห้องขังเนี่ย แล้วก็รายงานออกมาคือห้องขังมันอยู่ชั้นสอง